ที่เขาเอาไปแชร์นั้นตัดไปแค่นิดเดียวเองอะแต่จริงๆแล้วอะมันจะมีการที่เรียกว่าอบรม สอนลูกศิษย์ ในการที่แต่ละคน มีอะไรชีวิตแล้วก็การที่เป็นลูกศิษย์เนี่ยการรับขันพานครูไงการรับพานครูไปแล้ว แล้วเอาพานครูไปจำเริญในในเหตุการณ์นั้นก็คือว่า
ลูกศิษย์อะเอาพานครูไปจำเริญ แล้ว อาจารย์แม่เนี่ย ก็คือถามแล้วยานท่านน่ะก็แฝงไง ว่า เอาไปจำเริญใครเป็นคนสั่งให้ไปจำเริญ ไปถามใคร เขาก็บอกว่าไปถาม องค์ในของเขาไปถามแม่ธรณีองค์ในอะไรอย่างเงี้ย แล้ว ก็เหมือนการที่ชี้แนะว่าเป็นการหลงองค์เป็นการ
ที่เรียกว่าหลงจิต แล้วก็เลยช่วยถีบมารในตัวเขาออกไป
มันเป็นการทำพิธีในการที่เรียกว่า
การที่คน มีมีองค์มีเทพอะ
จะรู้ว่าบางทีมารมันอยู่ในจิตเราอย่างเงี้ย
การจะไล่อะบางทีพอพูดแล้วก็คือแบบว่า
เหมือนกับข้างในเขาก็ยิ่งเถียงยิ่งขึ้นอะ
ก็ต้องต้องดันออกไป
แต่ในคลิปคือใช้ใช้ใช้อะไรดันใช้เท้าดัน ก็คือมือปัด
ก็เหมือนตบอะแหละมือปัดไปปัดแบบเหมือนปัดอย่างเงี้ย
แล้วก็ เท้ายกแบบถีบ
เพราะว่าปกติจะถ้าถ้าถ้าคนที่ติดตามอาจารย์แม่เนี่ย
จะรู้อยู่แล้วว่า เวลาพระมารดาไล่ของอะ
จะใช้ฝ่าเท้าดันอย่างเงี้ยขอโทษนะ
จะใช้ฝ่าเท้าดันอย่างเงี้ย คือทำให้ปกติอยู่แล้ว
มันเป็นปกติ มันเป็นปกติของที่นี่อยู่แล้ว
ลูกศิษย์ทุกคนจะเข้าใจและคนที่อยู่ในเหตุการณ์น่ะ
จะรับรู้ได้ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาแล้วก็ความเมตตา
แต่บางครั้งอะรูปแบบการสอนอะมันมันไม่มีรูปแบบนะ
มันอาจจะดูโหดอะแต่ความเมตตาเรามีอะ
เราแฝงด้วยความเมตตา แต่ข่าวที่คลิปที่เอาไปเพจ
ไปตีแพร่เนี่ยทำให้เราเสียหายเหมือนกัน
เพราะว่าตัดไปแค่ตอนต้น และตอนจบอะไม่มีไง
เอาแต่ตอนที่เรียกว่าดูโหดร้ายดูว่า ตบ ถีบ
ก็กลายเป็นพระแม่ฝ่าเท้าไปแล้ว แต่จริงๆแม่ก็
ถ้าคนเชื่อศาสตร์ทางเรื่องฝ่าเท้าหรือว่าอะไรเนี้ย
การเคารพพระแม่ก็คือฝ่าเท้าอะ
ถ้าลูกศิษย์ที่ศรัทธาเขาไม่ถืออยู่แล้ว แล้วก็การเรียกว่ารัก
รักลูกอะทุกคนอะอาจารย์เนี่ยรักลูกศิษย์ทุกคน
พระมารดานี่รักลูกศิษย์ทุกคน รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีมันเป็นคำโบราณก็จริงอะนะ
แต่มันก็ยังใช้ได้นะในยุคนี้แต่ว่าการที่ตีเนี่ยไม่ใช่การลงลงโทษนะ
แต่เป็นการไล่มัน แต่ตอนที่ตอนที่ตีตอนที่เอาใช้ฝ่าเท้าใช้มือเนี่ย
คือเป็นพระแม่ใช่ไหมฮะไม่ได้เป็น พระแม่แฝงอยู่ พระแม่แฝง ใช่
แต่ว่าอาจารย์คุมไม่ได้ แต่รู้ตัวไง รู้ตัวแต่ว่าคือมัน
ถ้าคนไม่เป็นไม่เป็นเราอะไม่รู้หรอกว่าอาการที่เรียกว่าไม่ใช่ไม่ใช่โทสะว่าเราคุมไม่อยู่
โมโหแล้วคุมไม่อยู่ไม่ใช่ แต่มันเป็นการที่เรียกว่าผลักผลักดันแล้วก็เอามารออกไป
ลูกศิษย์ที่นั่งอยู่ในเหตุการณ์ตรงท้ายคลิปเขายังร้องไห้เลย
เห็นในความเมตตาขนาด เห็นในความเมตตาที่เรียกว่ายอมที่จะแบบว่าให้ลูกเกลียดอะ
ยอมที่จะให้คนเกลียด ถ้าคนนั้นเขายังมีมารอยู่ มีอคติอยู่
เขาก็ต้องเกลียดเขาก็ต้อง โกรธ กอดกันแล้วก็เข้าใจแล้วเขาเขาเขาก็ขอขมาในสิ่งที่เขาทำผิด แต่ตอนท้าย ก็คือว่าก็กอดกัน
เขาผิดเรื่องอะไร เอาพานครูไปไป เหมือนกับ พานครูไปจำเริญความขันพานครูอะไรเงี้ย
มันก็เป็นผิดต่อครูบาอาจารย์มันเป็นการลบหลู่
พระมารดาเข้าใจใช่ไหม ตรงนี้มันเป็นการเรียกว่าลบหลู่แต่ว่า
แต่ถ้าเกิดยอมรับความจริงอะก็นี่แต่ว่าเขาไม่ยอมรับเขาไม่ยอม
แต่ก็พอไม่ยอมรับปุ๊บคราวนี้มันก็การเห็นมารในจิตเขาก็คือต้องไล่
ต้องดัน ถ้าแม่ถ้าแม่ท่านพูด หรือว่าหรือว่าถ้าแม่เห็น
อาจารย์แม่ไม่รู้ พระแม่ท่านพูดแฝงพูดออกมาเลยไง
ว่ามึงไปเอาพานครูกูไปจำเริญใช่ไหมเพราะว่าวันนั้นจะต้องทำพิธีอาบน้ำมนต์ให้เขา
มันต้องล้างมารออกไปก่อนอะไรที่ไม่ดีเราต้องยอมรับความจริง
แล้วก็ต้องเคลียร์ออกไปก่อนที่จะทำพิธีอาบน้ำมนต์เพราะว่า
เรียกว่ามารจิตจิตจิตเราอะมันมีอกุศลอกุศลมารอคติจิต
มารเนี่ยมันคือความโกรธความโลภความหลง ความอิจฉาริษยาหรือว่าอะไรทั้งนั้นแหละ
แต่ว่า ไอ้มารที่อยู่ในตัวเขามันคือความหลง เข้าใจยัง ความหลงแล้ว
ถ้าเกิดคนมีองค์อะเขาจะมีความที่เรียกว่าหลงหลงตน
หลงในจิตอย่างเงี้ยมันก็มีมีได้มันก็คือการ การสอนลูกศิษย์
แล้วก็ให้ยอมรับความจริงเท่านั้นเอง พอคลิปมันออกไปคราวนี้มีกระแสเยอะแยะเลยอะ
ค่ะ เราเห็นแล้วเรารู้สึกยังไงบ้าง แม่เห็นแม่ก็ ตกใจนะ ว่าเออ
เราลงไปแป๊บเดียวเองอะแม่ลงไปเป็นวิทยาทานเพราะว่าท่านสั่งว่า
ลงให้ลูกศิษย์ดู จะได้รู้ เป็นวิทยาทานในกลุ่มเรา
ให้เฉพาะเพื่อนเฉพาะคนในเฟซแม่ลงไปประมาณไม่กี่ชั่วโมงแล้ว
แม่ก็ตัดช่วงตรงนั้นออกไปที่แรงแรงอะ แต่ไม่รู้มัน ออกไปได้ยังไง
แม่ก็งงว่าคนเขาดูดไปเร็วมากเลยนะ ใครเป็นคนถ่ายอะรู้ไหมรู้
คะ ก็ลูกศิษย์ รู้ไหมว่าใครเป็นคนถ่ายคลิปนั้น
อะค่ะ แต่คลิปที่มันตัดออกไปนี่คือใครเป็นคนเอาไป ไม่ไม่ทราบค่ะ ก็คือถ่าย
อาจารย์เป็นคนลงในเฟสของอาจารย์ เพราะว่าท่านบอกว่าให้ลงเป็นวิทยาธาร
แล้วก็จะล็อกไว้ แต่พอได้ลงไปแล้วก็ตัดช่วงนั้นออกไป
ช่วงที่แรงแรงอะ แล้วก็พอได้ขอขมากรรมกันแล้ว
ท่านก็บอกว่า เอ่อให้เอาฝ่าเท้าแตะแล้วก็ขอขมา
แล้วท่านก็ไล่ ให้แล้วก็อโหสิกรรมให้แล้วก็จบแล้วก็กอดกัน
แล้วก็ จบด้วยดีอะแต่ว่าภาพที่ออกไปมันดูเลวร้าย
ดูอาจารย์นี้แบบโหดสัตว์มากเลย
มาแตะที่หน้าเพื่อเป็นการขอขมา อ๋อ
คือมันถูกหรือเปล่าที่ที่ ตามตาม
นี้มันก็คือมันไม่ใช่ตามโบราณอันนี้อาจารย์ก็ไม่รู้นะ
เพราะว่าท่านนำพาให้ทำว่าเออ
เพราะว่าลูกศิษย์ที่รักอะเขาจะยกเท้าแล้วก็แตะ
แต่เป็นการที่เรียกว่าที่นี่จะเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ถ้าเกิดลูกศิษย์ที่ทำผิด ผ่านครูเนี่ยจะต้องเอาเท้าแตะหน้าผาก
แล้วก็จะต้องแบบว่าเหมือนกับว่าต้องยอมรับได้ในสิ่งที่เราทำลงไป
ถ้าถ้าเราเคารพครูบาอาจารย์ อยู่ยังยังเคารพครูบาอาจารย์อยู่อะ
เราต้องทำได้ใจเราต้องเปิดไง

ท่านก็โหสีให้ก็จบ
ใช่ มันก็เท่ากับพลัง
ถ้าถ้าเราเข้าใจในในความเคารพพระแม่